นี้เชื่อว่าหลายโรงเรียนเขาจะจัดกิจกรรมวันแม่กัน

ถามหน่อยค่ะความรู้สึกของคุณผู้ชมคิดว่ายังไง
เพราะว่ามีจริงมันมีหลายโรงเรียนนะ
โรงเรียนนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เขาบอกว่า
เขาจะไม่จัดกิจกรรมวันแม่ที่ให้แม่มาร่วมงาน
เพราะอะไรเขาเข้าใจถึงความแตกต่าง
ครอบครัวอาจจะไม่ได้อยู่กับคุณแม่
หรือว่าคุณแม่ไม่สะดวกมาร่วมกิจกรรมนะคะ
อย่างโรงเรียนนี้เนี่ยคุณผู้ชมมาแชร์ไอเดียกันหน่อยค่ะ
โรงเรียนอนุบาลศรีธาตุอยู่ที่อุดรธานี
โพสต์ข้อความงดจัดกิจกรรมวันแม่ปีนี้
เพราะว่าอะไรรู้ไหมโรงเรียนเขาไปเยี่ยมบ้านเด็ก
แล้วโรงเรียนเขามีข้อมูลว่าเด็กที่อยู่กับแม่เนี่ย
มีจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเด็กทั้งหมดนะอยู่กับแม่แค่ สามสิบ
ดังนั้นอีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี้ไม่ได้อยู่กับแม่นะ
ไม่ว่าจะคุณแม่เสียชีวิตไปแล้ว
หรือว่าคุณแม่เลิกรากันไปหรือว่าคุณแม่ไปทำงานต่างจังหวัด
ดังนั้นโรงเรียนก็เลยคำนึงถึงความแตกต่างของแต่ละครอบครัว

ห่วงใยความรู้สึกของลูกนักเรียนด้วยแหละ

แทนที่จะให้แม่มาที่โรงเรียนแล้วลูกกราบแม่ใช่ไหม
ก็เป็นพวกทำการ์ดอวยพรแต่งกรอนอะไรแบบนี้
ชาวเน็ตก็มาชมกันเยอะเหมือนกันค่ะบอกว่า
คุณแม่หลายคนก็ไม่พร้อมเข้าร่วมกิจกรรม
ใช้วิธีการแบบนี้ดีกว่าไม่ต้องจัดไม่ต้องตอกย้ำปมของเด็กนะคะ
ส่วนวันแม่เนี่ยหลายคนก็จะนึกถึงดอกมะลิใช่ไหม

พาไปที่สวนมะลิค่ะอยู่ที่ขอนแก่น
ไปคุยกับคุณสมบูรณ์เขาบอกว่าเขาปลูกมะลิไว้ไร่หนึ่ง
จากเดิมช่วงปกติโลละสามร้อย
ยิ่งช่วงใกล้วันแม่เนี่ยอาจจะพุ่งมากไปกว่าโลละพัน

พวงมาลัยดอกมะลิเนี่ยยอดสั่งจองตอนนี้เนี่ยสองร้อยกว่าพวงแล้ว
กว่าจะไปถึง สิบสอง สิงหาน่าจะมียอดประมาณ ห้าร้อย พวง
อันนี้พวงละร้อยถึงสองร้อยบาทแล้วแต่ขนาดของพวงมาลัยนะคะครับ